ส่วนเรื่องนี้มิ้วอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูภาพ
และคุณผู้ชมลองช่วยดูหน่อยฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิด
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ถกกันในโลกออนไลน์เยอะมาก

ฝั่งหนึ่งคือลัมโบกินี่อีกฝั่งหนึ่งคือกระบะ

นี่ฝั่งหนึ่งคือรถหรูลัมโบกินี่สีแดง
เลี้ยวขวาที่แยกตรงนี้นะคะ
นี่ กระบะมาทางตรง
แล้วเหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้อยู่เลนขวาสุดนะคะ

นี่ค่ะ ก็มีการโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียล
คุณผู้ชมว่ายังไงฝ่ายไหนผิดคะ

แล้วคนที่โพสต์คลิปทางเจ้าของคลิปบอกว่า
พอโพสต์ไปเนี่ยเหมือนมีคนมาขู่ว่าให้ลบคลิปออกไปนะ

โดยเฉพาะการแจ้งข่าวของเพจสถานีตำรวจภูทรสวรรคโลกค่ะ
ชาวเน็ตยิ่งเดือดเพราะมีการแจ้งข่าวแบบนี้
มีรายงานเมื่อวานนี้นะคะ

มีรถพลิกอัพเฉียวชนรถลัมโบกินี่สีแดง
ถนนสวรรคโลกศรีสำโรง
แยกทางเข้าสนามบินสุโขทัย
ชาวเน็ตบอกว่าคำว่ารถพลิกอัพไปเฉียวชนเนี่ย

การชี้แจงข่าวว่ารถพลิกอัพไปเฉียวชนลัมโบกินี่เนี่ยนะ
มันฟังดูเหมือนทางฝั่งพลิกอัพฝั่งกระบะผิด

ก็มีการเข้าไปดูว่าทางเพจนี้เขาโพสต์ข้อความ
เกี่ยวกับอุบัติเหตุนี้เอาไว้ยังไงบ้าง ครับ

เปลี่ยนแปลงข้อมูลข้อความในการโพสต์สามครั้งเลยนะคะ
สองครั้งแรกเป็นการโพสต์ว่ามีอุบัติเหตุระหว่างรถกระบะกับรถลัมโบกินี
แต่พอมาโพสต์ล่าสุดกลับบอกว่ารถกระบะเฉียวชนลัมโบกินี่
ทีนี้ทีมข่าวตามไปดูที่สภ.สวรรคโลกก็พบว่ารถกระบะคันที่เกิดเหตุยังจอดอยู่ที่โรงพัก
สภาพของรถของรถกระบะนะคะนี่ ด้านหน้าพังยับเลย
ส่วนรถหรูลัมโบกินี่สีแดงคาดว่าขึ้นรถสไลด์ไปแล้ว
ตำรวจให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาโรงพักตั้งแต่เมื่อคืน
เบื้องต้นเจ้าของรถเก๋งลัมโบกินี่สีแดงยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถบรรทุกทุกกรณี
รถกระบะทุกกรณีขออภัยแล้วจะชดใช้ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ
ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทกับคนขับรถหรูลัมโบกินี
ในนามของลัมโบกินี่คลับไทยแลนด์ สี่สิบสอง คัน
มีผู้ร่วมเดินทาง เก้าสิบหก คน
เป็นลักษณะของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
และร่วมบริจาคของในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดตากนะคะ
ในกิจกรรมนี้ก็มียูทูปเบอร์
มีคนที่มีชื่อเสียงมาร่วมกิจกรรมกันด้วย

รถหรูกลุ่มนี้เขามุ่งหน้าไปทำกิจกรรมที่จังหวัดตาก
ชาวบ้านก็พอเห็นรถหรูขับผ่านก็จะมีมาถ่ายรูปบ้าง
ชูป้ายต้อนรับบ้าง

แต่คนที่วิจารณ์อย่างหนักไม่ใช่แค่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์
ทีมข่าวของเราไปเห็นเพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชากิติวิทยานันท์ ครับ
ที่มาแสดงความคิดเห็นเป็นคลิปอย่างนี้เลยค่ะ

ตำหนิทางฝั่งคนขับรถหรูลัมโบกินี่นะคะ

นิสัยสลึงเดียวแต่ไม่ได้ใช้คำว่านิสัยอะ

แล้วก็ทนายเดชาบอกว่าแบบนี้มันไม่ควรจะแค่เอาปรับห้าร้อยแล้วปล่อยไปเหรอมันควรจะยึดใบขับขี่ไว้ก่อนเลยไหม พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยผิดกฎหมายชัดเจนผิดกฎจราจรชัดเจนสมควรจะพักใบอนุญาตด้วย โชคดีตอนหลังคุณก็ยอมรับความจริงและรับสารภาพ นะครับก็จบกันไปนี่ก็

ยอมรับว่าตอนแรกที่ขับชนก็ตกใจนะเพราะว่ารถก็เพิ่งออกมาได้สี่เดือน
ยังไปชนรถหรูอย่างลัมโบกินี่แพงมากด้วยอะช็อกเลยอะ
ตอนแรกคนขับรถหรูลัมโบกินี่เหมือนจะไม่ยอมนะคะ

คนขับกระบะเขาบอกแบบนี้พี่อุ๋ยเหมือนทางรถหรูจะไม่ยอม
แต่พอเห็นคลิปในโลกโซเชียล ท่าทีเปลี่ยนไปเลย ครับ
เรื่องของการรับผิดชอบเนี่ยค่ะทางฝั่งรถลัมโบกินี่สีแดง
เขาก็แสดงเจตจำนงชัดเจนกับทางฝั่งรถกระบะว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างให้ทางประกันประเมิน
ว่าทางรถกระบะเขาเนี่ยจะยังไงจะซ่อมได้ไหม
หรือจะต้องคันใหม่หรือยังไง
แต่จริงแล้วทางกระบะเองก็มีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ก็ตกใจด้วยแล้วก็โมโหว่าทำไมแบบ
ก่อนจะข้ามทางทำยูเทิร์นทำไมไม่มองรถก่อนอะไรอย่างนี้
อืม คือเขาก็ปาดมาถูกไหมฮะ
ใช่พี่อยู่เขาก็พุ่งมาเลยไง
เพราะรถคันอื่นเขาจอดไปแล้วไง
เท่าที่คุยกันเขาคุยดีไหมตอนที่ชนแรกแรก
ว่าแบบเขาแบบลงมาแล้วคุยกับเราดีไหมฮะ
เขาก็บอกว่าทำไมไม่เบรกรถเลยอะไรทำนองเนี้ยพี่
อืมอืมอืม

อืมคือตอนแรกเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ยอม

แต่ตอนนี้ก็คือคุยกันเคลียร์จบหมดทุกอย่างแล้วเนาะ